ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะกลุ่มผู้รับเหมาพร้อมกับคนงานในแคมป์งาน
จำได้ไหมที่เราเคยเล่าไปที่ว่าไปข่มขืนเด็กวัยสิบสี่ปี
ตอนนี้พร้อมใจจับมือกันมอบตัวกับปคมแล้วนะคะ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วยในขณะที่พ่อของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
บอกว่าอยากจะให้ลงโทษขั้นสูงสุดก็คือประหารชีวิต
นายวรจักรพรมมาอินหรือว่าช่างน่ำวัยสามสิบหกปี
นายเสมอบุญมาหรือนายหมอนสามสิบเจ็ดปี
นายจรรย์อยู่สถิตหรือนายเหน่งสามสิบห้าปี
และเยาวชนชายอายุสิบหกปี
รวมทั้งหมดคือสี่ผู้ต้องหาคนงานรับเหมาก่อสร้างที่ไปข่มขืน
เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีในแคมป์คนงานที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ก็มามอบตัวกับตำรวจกองบังคับการปรับปรามการค้ามนุษย์หรือปคมแล้ว

พลตำรวจตรีวรวัตรวัดนครบัญชาผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์บอกว่า
ปคบได้รับเรื่องมาจากกองบังคับการปราบรามตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็รวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างจนออกหมายจับมาได้
ช่างน่ำเนี่ยนะโดนไปสี่ข้อหา
คือร่วมการข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าไปจากบิดามันดา
ค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงาน
และข้อหาชักจูงส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร
แล้วก็ออกหมายเรียกคนงานที่ร่วมกระทำความผิดอีกสามคน
แล้วทั้งสี่คนก็เลยจับมือกันมามอบตัวนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นรู้มาว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้เนี่ยนะ
ไปอยู่กับนายวรจักรหรือช่างน่ำนี่แหละ
ในฐานะพ่อบุญธรรมตั้งแต่แปดขวบแล้ว
ช่างนำก็จะส่งเสียให้เรียนหนังสือ

ให้ค่าจ้างวันละเจ็ดสิบบาท

ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็โดนมาเรื่อยเลยนะคะ

ไม่มีการกระทำที่เข้าข่ายเป็นการรุมโทรม
เป็นการสบโอกาสของแต่ละคนเท่านั้น
นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความที่เข้ามาช่วยเหลือในคดีนี้บอกว่า
ตอนนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
กำลังดูแลเด็กหญิงผู้เสียหายอยู่
น้องเนี่ยกำลังพยายามที่จะบอกเล่า
ติดประต่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฟัง
เชื่อว่าผู้กระทำความผิดอาจจะไม่ได้มีแค่นี้ด้วยค่ะ
ซึ่ง พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายก็บอกทั้งน้ำตานะคะว่า
ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมเรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถึงขั้นลงมือถึงขั้นลงโทษประหารชีวิตผู้ต้องหาทุกคน พวกคุณเอาตรงไหนคิดที่ทำลูกผมลูกผมแบบนี้ ทั้งทั้งที่คุณก็มีลูกเหมือนกันลูกคุณก็เป็นผู้หญิง แล้วถ้าใครมาทำกับลูกลูกคุณบ้างอะ คุณจะคิดยังไงอะ คุณก็เอาเขาไปเลี้ยงแต่พอโตมาคุณกลับทำเขาแบบนี้

ทั้งสี่คนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ปฏิเสธในทุกพฤติกรรมที่ถูกกล่าวหา
แต่ส่วนตัวยอมรับค่ะว่ามีบางประเด็นที่มีข้อสงสัย
แล้วก็น่าเชื่อได้ว่าผู้ต้องหาไม่ได้กระทำผิดจริง
โดยวันนี้นะคะมีการเตรียมกรมธรรม์มาประกันตัว
ด้วยทั้งสี่คนคนละสามแสนบาทค่ะ